ตอนนี้ค่ะได้เข้าประจำจุดเพื่อที่จะเก็บหลักฐานที่ มีการก่อเหตุกันนะคะ
โดยตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ได้ เข้าประจำจุดที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นจุดที่ นักเรียนนักศึกษาอาชีวะนะคะ
มีการก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันนะคะ
แล้วก็มีการใช้อาวุธ เป็นปอกกระสุนปืนนะคะ
ที่ตกอยู่ในที่จุดเกิดเหตุนะคะ

แล้วก็มีคล้ายกับปืนแป๊บนะคะ

แล้วก็ณขณะนี้นะคะตำรวจได้เก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหมวกรองเท้ากระเป๋า ของผู้ที่เกาะเหตุทะเลาวิวาสกันนะคะ
แล้วก็มีการเก็บตรวจหารายละเอียดต่าง
เพื่อที่จะนำไปสอบสวนต่อนะคะ
ซึ่งทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยค่ะ
ก็ได้มีการเข้ามาดูแลหน้าจุดนี้นะคะ
แล้วก็ ตรวจหาวัตถุอื่นอื่นนะคะ
ที่อยู่โดยรอบด้วยนะคะรวมถึงมีเจ้าหน้าที่
ตำรวจของสถานีตำรวจนครบานพหนโยธินนะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบณจุดตรงนี้นะคะ
เข้ามาดูแลพื้นที่ด้วยนะคะ

เมื่อสักครู่นี้ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็ได้มีการไปสำรวจดูนะคะ
ก็มีการทางหัวหน้ากาดนะคะ
ก็ได้มีการแจ้งให้กับ นักศึกษาอาชีวะนะคะ
ที่มาทำหน้าที่กาดอาสาในวันนี้นะคะ
ให้แยกย้ายกันเดินทางกลับนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางที่คาดว่าจะเป็นจุดอันตรายนะคะ
โดยเฉพาะที่จะมุ่งหน้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวอะค่ะ
ก็มีการแจ้งว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นในการเดินทางกลับนะคะ

จากที่มีการสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ ของหน่วยกู้ภัยของเพชรเกษมนะคะ
ที่เข้ามาดูแลความเรียบร้อยช่วยเหลือคนที่รับบาดเจ็บจากตอนแรกนะคะ
ก็บอกว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
มีการนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้า

ก็นำส่งรักษาที่โรงพยาบาลเซ็นหลุยค่ะ
ตอนนี้นะคะภาพสดสดเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีนะคะ
ก็มีการเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันนะคะ
จนนำไปสู่ การจัดระเบียบ ต่างในพื้นที่

แล้วก็มีการนำชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาหาวัตถุต้องสงสัยค่ะ
เบื้องต้นที่เราได้สังเกตเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มีหลักฐานหลายอย่างเลยนะคะ
ที่ทางชุดตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้มีการเก็บ หลักฐานไปนะคะ
ก็คาดว่าจะต้องไปตรวจหา รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่ม กาดอาชีวะนะคะ
นักศึกษาอาชีวะที่มาปฏิบัติหน้าที่
ทำหน้าที่กาดอาสาในการชุมนุม บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์

ในเวลายี่สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที

กลุ่มนักศึกษาที่เป็นกาดนะคะก็ยังคงอยู่ในพื้นที่
แต่ว่าก็เกิดเหตุมีเสียงปืนเสียงคล้ายประทัด
แล้วก็จนนำไปสู่การพบตัวผู้บาดเจ็บ
หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางตำรวจ
ที่จะต้องไปตรวจสอบหลักฐาน
ที่เก็บได้จากในพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ

ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดอยู่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากด้านหน้าห้างอเวนิวค่ะ

อาจจะเป็นลักษณะของการทะเลาะวิวาสเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว
ครับซึ่งต้องไปขยายผลก่อนนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะครับอยู่กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ช่วงเวลานั้น